เตือนภัยกันไว้เลยคุณผู้ชมคุณนัทธนัน
เวลาที่ไปจอดรถถ้าเกิดว่าทางเนี่ยมันไม่ได้เป็นทางราบ
มันเป็นทางลาดมันเป็นเนิน

ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ไปแล้ว ไปแล้วนะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยอะคือรถกระบะคันนี้
เจ้าของเขากำลังเอาแผ่นยางเห็นไหมขนแผ่นยางขึ้นท้ายกระบะอยู่
แล้วนี่จู่ไปแล้วไปแล้วค่อยไป

แต่รถไปต่อได้เอาเจ้าของนี่นุ่งผ้าขาวม้าผืน
พยายามจะดึงดึงดึงดึงไม่สำเร็จ
หัวทิ่มปักลงไปอยู่ตรงร่องน้ำตรงนั้นนะคะ
ตัวเจ้าของรถเนี่ยผ้าขาวม้าแทบจะหลุดกันเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้ทำยังไงรถมันปักลงไปแบบนั้นแล้ว
จะเอาขึ้นมายังไงก็ต้องไปบอกเพื่อนบ้านนั่นแหละ
ช่วยกันหน่อยเอารถไถได้ไหมเอามาลากขึ้นมาได้ไหม
นี่ตอนที่เอารถแท็กเตอร์เอารถไถขึ้นมา
จะลากขึ้นมาไม่ได้คุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายทำยังไงพยายามแล้ว
ต้องไปหานี่มาอีกคันนึงเป็นกระบะ
เอากระบะมาช่วยอีกคันนึงคุณว่ารอบนี้ได้ไหม
คือช่วยกันดึงใช่ไหม น่าจะได้แล้วนะสองคันน่ะ ใช่
เนี่ยรอบนี้ถึงช่วยกันดึงมาจากร่องน้ำได้สำเร็จ
แต่ตอนที่หน้ามันปักไปแบบนั้นอยากเห็นสภาพข้างหน้าไหมว่ามันยุบ

ยุบมันยับขนาดไหนอันนี้ตอนดึงขึ้นมาได้แล้วนะคุณผู้ชม
ดูข้างหน้าคุณผู้ชมเชื่อไหม
ว่าไม่มีร่องรอยความเสียหายเลย

เนี่ยค่ะทางเจ้าของเนี่ยนะคะเจ้าของรถกระบะคันนี้เนี่ย

คือนายสมชายเจริญรูปอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสาย

ตอนนั้นก็คิดว่ารถคงโดนทั้งหน้าทั้งหลัง

แต่พอไปดูข้างหน้ารถเขาบอกว่าไม่มีร่องรอยอะไรเลย
แล้วเขาบอกว่าไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดขวน
พอฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ย
ถ้าไม่มีร่องรอยอะไรก็จะถามว่าห้อยพระอะไร

น่าจะเป็นจังหวะตอนดึงรถขึ้นมาแล้วกระแทกกับรถแท็กเตอร์อะไรนั่นแหละ
นี่ข้างหน้าคุณผู้ ชม ช่วยดิฉันดูหน่อยสิตกลงไปในร่องน้ำ แบบนั้นคุณผู้ชม อันนี้ข้างหน้าไม่เป็นเออ

ป้ายทะเบียนกรอบป้ายทะเบียนก็อยู่ชัด
กันชนหน้าทุกอย่างคือมันยังเหมือนเดิม
แล้วถามว่าเพราะอะไรอะเพราะอะไรคุณสมชาย
ทำไมถึงไม่มีอะไรเป็นรอยขีดขวนด้านหน้าเลย
นี่พามาเปิดดูในรถค่ะถ้าเป็นคนเนี่ยห้อยพระอะไร
แล้วรถล่ะมีห้อยพระอะไร ห้อยพ่อท่านนวลปริสุทธโธค่ะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดประดิษฐารามที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
เอามาแขวนห้อยไว้หน้ารถแล้วก็ใส่เอาไว้ตรงช่องเก็บของหน้ารถเนี่ยแหละ ค่ะ
ก็เชื่อว่าเนี่ยจะเป็นบุญบารมีที่ทำให้ รถเนี่ยไม่เป็นร่องรอยอะไรเลย อืม อืม
ก็โชคดีที่รถพี่ไม่เป็นอะไรแต่ว่าเอาจริงนะคะ
ยังไงก็ต้องอย่าประมาทต่อไปก็ใส่เบรกเอาไว้ดีกว่านะคะ
ใส่เบรกมือเอาไว้หน่อย นะคะ ใช่ค่ะ